ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจารึกเอาไว้ครับ
วันนี้หญิงไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้อยู่กับเราในสตูดิโอแล้วครับ

หน่อย เย้
ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับคุณจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ไหมจับชื่อมาแล้วเป็นชื่อผู้หญิง
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกในกิจกรรมเบาแดงช่วยคนไทยช่างอาชีพปี
สอง และแน่นอนวันนี้คุณจอยมาพร้อมกับลูกชาย เออ โอ้โห ครับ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

เพิ่งเริ่มส่งได้ประมาณเดือนหนึ่งนะต้นเนาะ เฮ้ย
แปลว่าช่วงที่เราต่อกิจกรรมไป

ที่แรกอะค่ะเขียนไว้แล้วแต่คือส่งไม่ทัน
ลูกให้เก็บไว้ก่อนไม่ไม่ได้เอาไปทิ้ง โชคดีมากเลยอะ หนู นี่เพราะเราคนเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ เลยอะ
ทีนี้คุณจอยวางแผนไหมว่าหลังจากที่เราได้ไปแล้วเราจะจัดการกับยังไงต่อคะ
ก็ที่แรกอันดับแรกก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกค่ะ

ไม่เกี่ยวค่ะเห็นไหม

ดงว่าไม่หลงสติดีสติดีมากไม่มีหลงเลย

อยากจะย้อนอะย้อนความรู้สึกในวันนั้นที่เราได้พูดคุยกันครั้งแรกในสตูดิโอเห็นไหม
คำแรกครั้งแรกที่ได้ยินจากคุณกรมที่ประกาศบอกว่าคุณได้เป็นเศรษฐีทองล้าน

ความรู้สึกแรกคือที่แรกงงค่ะตกใจ

เบอร์แปลกหนูนึกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมา

ไม่รับทีแรกแล้วลูกชายบอก ลูกชายบอกว่า

ต้นมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาหาแม่อีกแล้ว

ผื่อเป็นคาราบาล เฮ้ย

ใช่ค่ะ ไอ้หนูมียานพิเศษอะไร
รือเปล่า เขามีความเชื่อและมีความหวังก่อนก่อนหน้านี้พี่จอยมีสัญญาณอะไรมีแบบมีฝันมีอะไรไหม

งั้นก็ถามน้องต้นกล้าไหมว่าความหวังหรือมีความเชื่ออะไรว่าจะต้องโชคดีได้ทองจากคาราบาว
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ไม่ หรอ
แต่เราคือตัวนำพานะตัวนำพาโชคดีมาให้แม่นี่

อภิมหาชาติบุตรเลยนะเนี่ย

มาหาระดับใหญ่แล้วไม่ใช่แค่ส่งฝาอย่างเดียวจะเป็นคนเตือนแม่
ให้รับสายเพราะถ้าไม่รับสาย

ที่สุดแล้วก็ได้รับสายพูดคุยกัน
แล้วก็ทราบข่าวดีจากคุณกลมด้วยตัวเองเลย
ตอนนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกหลายคนที่อยากจะโชคดีแบบคุณจอยเหมือนกัน เพราะยังเหลือแจกล้านอีกหนึ่งครั้ง เชิญ ใช่ค่ะ
ชวนหรือให้กำลังใจหน่อยดีไหมคะ ค่ะก็ถ้าใครอยากโชคดีแล้วก็ได้ทองล้านเหมือนจอยก็ กินคาราบาวแดงค่ะ กินทุกวันเลยค่ะ กินไปเลยกินเหมือนหนูนี่
แหละ แล้วก็ส่งเขียนชื่อ

ข้างบ้านก็ได้หรือกล่อง ใช่ ก็คือส่งในกล่อง ร้านซีเจเลยใช่ไหมของพี่จอยก็ส่งที่นั่น เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยจะรวบรวมมาไว้อยู่แล้วเขาจะบอกเลยว่าวันนั้น ใช่
เยอะมากนะฝาทั้งคาราบาลแดงทั้งคันโซคูณสองเป็นล้านล้านนี่คือผู้โชคดีหนึ่งในล้านซึ่งเราก็ยังแจกต่อเนื่องถึงสิ้นปี

มอเตอร์ไซค์ก็ยังคงแจกอยู่นะคะ

ก็ขอขอบคุณนะคะที่มอบโอกาส

คือมันต่อยอดได้เยอะจริงเลยค่ะ

ใช่ ใช่ อีกนิดนึงมีอะไรจะบอกลูกไหม